ติดตามข่าวกันหน่อยนะครับไปดูเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
มีรถบรรทุกน้ำมันปาล์มกว่าหมื่นลิตรที่ปราจีนบุรีขับลงเขาโทนมา
แต่ว่าเกิดเบรกแตกไปพุ่งชนรถที่เขาบรรทุกรถยนต์ใหม่เนอะ
ที่เป็นสองชั้นอะบรรทุกมาโอ้โหพังยับเยินคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ย
มีผู้เสียชีวิตสองศพแล้วก็บาดเจ็บอีกหกรายแน่นอนครับ
รถบรรทุกที่มีรถยนต์ใหม่เนี่ยก็เสียหายทั้งหมดเลย
ปาล์มก็ไหลออกมาจากรถด้วยนะครับตำรวจสพวังขอนแดงครับ
เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกันบริเวณทางลงศาลปู่โทน
หรือว่าเขาโทนนะครับที่บริเวณทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่
ช่วงหลักกิโลเมตรที่สองร้อยแปดในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบุพราม
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่เกิดเหตุก็มีรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
บรรทุกน้ำมันปาล์มกว่าหนึ่งหมื่นลิตรพลิกตะแคงอยู่สภาพพังทั้งคัน
อย่างที่เห็นแล้วครับคนขับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
อยู่กลางถนนนะครับภรรยาที่นั่งมาด้วยก็เสียชีวิต
ติดอยู่คาซากรถเลยน้ำมันปาล์มที่บรรทุกมากระไหลนองเต็มพื้นถนนไปหมดเลยนะครับ
รถพ่วงอีกคันหนึ่งเป็นรถพ่วงขนส่งรถยนต์ซึ่งบรรทุกรถใหม่มาหกคัน
กำลังจะนำไปส่งตามโชว์รูมต่างสภาพนั้นถูกชนอัดยับเยินเหมือนกันครับ
ใต้ซากของรถพ่วงพบโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำ
ถูกอัดทับอีกหนึ่งคันและในคันนี้ก็มีคนเจ็บหกคน
กู้ภัยต้องช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งจำนวนนี้สาหัสหนึ่งคนนะครับ
คนขับรถฟอร์จูเนอร์เขาไม่ได้บาดเจ็บเขาบอกว่า
กำลังเดินทางกลับ จังหวัดยะโสธรพอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ซึ่งเป็นทางโค้งลงเขารถบรรทุกน้ำมันปาล์มที่ขับมาจากวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมามุ่งหน้าไปยังกะบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีนั้นเบรกแตกครับเสียหลักนะฮะ
พุ่งไปชนรถที่บรรทุกรถยนต์มาแล้วก็รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์อย่างจัง

โอ้โหคิดดูนะสภาพลงเขารถก็หนักบรรทุกมาเต็มคัน

เบรกไม่ได้ก็จังเลยอะครับ

ไปทั้งบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง

เพราะว่ามันเกลื่อนถนนเดี๋ยวถนนจะลื่นไปนะครับ
ก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน

เพื่อให้คนนั้นสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ

แล้วก็ตรวจสอบสภาพรถบรรทุกปาล์มน้ำมัน
อย่างละเอียดว่าเบรกแตกจริงหรือเปล่า
หรือว่าเกิดจากความประมาทของคนขับแต่
ขับก็เสียชีวิตแล้วพร้อมกับภรรยาที่นั่งมาด้วยนะครับ